คุณผู้ชมฮะมาดูปัญหารักไม่ลงตัวนะฮะตัวสามีเนี่ยพยายามที่จะเคลียร์ปัญหากับภรรยานะครับ
ก็เถียงกันลั่นบ้านเลยแต่สุดท้ายตัวสามีเอง
ลั่นไกลปิดชีพภรรยาสี่นัดซ้อน
หน้าคนในครอบครัวของฝ่ายหญิงแล้วก็ต่อหน้าลูกสาววัยสี่ขวบ
เป็นข่าวใหญ่ข่าวนี้หนุ่มหึงโหดรัวยิงสี่นัด
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ช่วงประมาณสองทุ่ม
ตำรวจสพกระสังได้เข้าตรวจสอบเหตุยิงกันเสียชีวิตที่บ้านหลังหนึ่ง
ท้องที่หมู่เจ็ดตำบลกันทลาบรมอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรำ
ตรวจสอบบริเวณชั้นล่างพบศพของนางสาวจันจิราพินิษรำ
หรือกี้อายุ ยี่สิบสาม ปี เสียชีวิตสภาพถูกยิงตามลำตัว สี่ นัด
ในที่เกิดเหตุนะฮะพบปลอกกระสุนปืนขนาดเก้ามมตกอยู่สี่ปลอก
ตำรวจก็รวบรวมไว้เป็นหลักฐานนะครับ
แต๋วพินิษฐรำแม่ของผู้เสียชีวิตซึ่งเห็นเหตุการณ์กับตา
กรณีที่ลูกเขยมายิงลูกสาวของเธอถึงกับช็อกเป็นลมล้มพับ
เพื่อนบ้านช่วยกันปฐมพยาบาลนะครับซึ่งนางแต๋วให้การว่า
คนที่ยิงลูกสาวของเธอคือนายสุริชัยอังกูลเจริญพร
หรือว่านิวอายุสามสิบสามปีเจ้าของร้านรับทำเบาะ
อยู่ที่จังหวัดระยองซึ่งเป็นสามีของลูกสาว
หรือว่าเป็นลูกเขยของเธอนะครับขณะที่นายประยูนพินิจรำ
พ่อของผู้เสียชีวิตก็เล่าให้ฟังบอกว่า
หลังจากลูกสาวเลิกรากับสามีเก่าประมาณปีกว่า
ก็มาคบหาและแต่งงานกับนายสุริชัยมือปืน
เมื่อเดือนตุลาคมปีหกสามหลังแต่งงานแล้ว
ลูกสาวก็ไปอยู่กินกับนายสุริยาที่จังหวัดระยอง
ซึ่งนายสุริยามีลูกติดหนึ่งคนเป็นลูกสาวนะครับ
แล้วก็ตัวผู้ตายมักจะโทรศัพท์มาบอกพ่อ

มีปากเสียงกับนายสุริชัยบ่อยครั้ง
เพราะนายสุริชัยขี้หึงแล้วก็ระแวงว่าจะนอกใจนะครับ
แล้วก็หลังจากนั้นเองนะครับ
ก็พยายามที่เหมือนจะตีตัวออกห่างเหมือนกันนะครับ
แล้วก็ปรากฏว่าในช่วงปีใหม่ที่ผ่านมา
นายสุริชัยแล้วก็ผู้ตายรวมถึงหลานสาวก็เดินทางมาพัก
อยู่ที่บ้านที่บุรีรำได้๑สัปดาห์
แล้วนายสุริยาก็กลับไปทำงานที่จังหวัดระยอง
แต่ตัวของผู้ตายอยู่บ้านที่บุรีรำต่อ
ไม่ได้กลับไประยองด้วยนะครับ
ต่อมาเวลาสักประมาณสามทุ่มของเมื่อคืนนี้
หลังจากที่นายสุริชัยก่อเหตุ
ยิงนางสาวจันจิราเสียชีวิตแล้วแล้วก็หลบหนีไปนะครับ
ปรากฏว่าสามทุ่มตำรวจสามารถสกัดจับตัวนายสุริชัยได้
ขณะขับรถยนต์โตโยต้าฟอร์จูเนอร์ผ่านหน้าโรงพัก
ค้นในรถพบอาวุธปืนที่ใช้ในการก่อเหตุ

โดยนายสุริชัยสารภาพว่าก่อเหตุยิงภรรยาจริง
เนื่องจากระแวงว่าภรรยาจะปัญญาให้ชายอื่น
ส่วนที่ขับรถผ่านหน้าโรงพักจนถูกจับกลุ่มนั้น
เพราะเขาไม่รู้เส้นทางนะครับ
เบื้องต้นตำรวจตั้งสองข้อหาเลยฮะ
ฆ่าคนตายโดยเจตนามีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยผิดกฎหมาย
แล้วก็นำตัวส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับ
ล่าสุดนะฮะตัวผู้สื่อข่าวนะครับได้เดินทางไปยังบ้านที่เกิดเหตุอีกครั้ง
ซึ่งญาติและชาวบ้านก็ได้ช่วยกันจัดเตรียมสถานที่
ที่ถูกส่งไปผ่าชนะสูตรพลิกศพที่โรงพยาบาลบุรีรำนะครับ

ท่ามกลางความโศกเศร้าเสียใจของคนในครอบครัว
ยังรับไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
และยังช็อกอยู่นะฮะเพราะว่า
ตัวของผู้ตายถูกยิงต่อหน้าต่อตา
ทั้งผู้เป็นแม่และคนในครอบครัวด้วยนะฮะ
ซึ่งไปพูดคุยกับคุณแม่นะคะก็คือนางแต๋ว

ตัวนางแต๋วเองสามีลูกสาวและหลานสาววัยสี่ขวบ

นายสุริยาขออภัยนะคะนายสุริชัยผู้ก่อเหตุ
เคาะประตูเรียกก็ลุกเดินไปเปิดประตูให้
นายสุริชัยบอกว่าอยากคุยกับลูกสาว

มีปากเสียงทะเลาะรุนแรงเสียงดังเลย
จับใจความได้ว่าเป็นเรื่องเงินและเรื่องหึงหวง

เพราะคิดว่าเป็นเรื่องของสามีภรรยา
จู่ค่ะนายสุริชัยพูดขึ้นว่า
จะจบหรือไม่จบถ้าเธอไม่จบพี่ก็ไม่จบ

ซึ่งเธอก็ไม่รู้ว่าที่นายสุริชัยพูด
จะไปแจ้งตำรวจนี่มันเรื่องอะไรกัน
จากนั้นค่ะเห็นนายสุริชัยยืนขึ้น
ซึ่งเธอก็คิดว่าเอ๊ะยืนขึ้น

แต่ไม่ค่ะชักปืนออกมายิงลูกสาว
สี่นัดซ้อนนอนจมกองเลือด

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะเธอถือว่าโหดเยี่ยม
ไม่อนุญาตให้ผู้ต้องหามาขอขมาศพด้วยเพราะไม่อยากเห็นหน้าแล้ว
ไม่อโหสิกรรมให้หากเป็นไปได้อยากให้ประหารชีวิตไปเลย
ตอนนี้นะคะเป็นห่วงแต่หลานสาวที่ต้องมากำพระแม่
และต้องมาเห็นเหตุการณ์รุนแรงตั้งแต่เด็กแบบนี้ค่ะ
ขณะที่ตำรวจนะคะไปสอบปากคำผู้ต้องหาเพิ่มเติม
เพื่อประกอบสำนวนคดีตอนนี้ยังไม่มีญาติมาเยี่ยมด้วยนะคะ

ทั้งนี้ผู้ต้องหาก็ขอใช้สิทธิ์ไม่ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
เพราะกลัวว่าจะถูกญาติและชาวบ้านรุมประชาธรรมค่ะ
เป็นข่าวใหญ่ข่าวโหดอีกข่าวหนึ่งนะครับ
แต่ก็สามารถจับกลุ่มผู้ก่อเหตุได้เรียบร้อยนะครับ